โควิดสิบเก้าขณะที่สองนักเตะทีมชาติไทยครับ
ก็มีข่าวผัวพันกับยะโฮดารุตาซิมยอดทีมของ
คุณพ่อป้ายแดงหลังจากที่ภรรยาสาวนะครับ ได้ให้กำเนิดลูกชายที่โรงพยาบาลวิภาวดีโดยทั้งคู่
เนี่ยก็ตั้งชื่อว่าน้องเอเดนครับ ซึ่งก่อนที่จะมีทายาทคนแรกคู่นี้ก็คบกันมานานเจ็ดปีนะครับ
ก่อนใช้ชีวิตร่วมกันเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเจ้าบาสก็บอกนะครับว่าที่ตั้งลูกชื่อนี้ก็เพราะว่า
ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรออ่างเหมือนกับภรรยาแล้วก็อนาคตก็หวังจะปั้นให้เป็นนักเตะทีมชาติไทยด้วยครับ
ส่วนยาโฮดารุตาซิมเจ้าบุญทุ่มและแชมป์มาเลเซียซุปเปอร์ลีก
ปีล่าสุดตกเป็นข่าวให้ความสนใจนะครับ
นักเตะดีกรีทีมชาติไทยสองคน
หลังจากที่สโมสรนั้นยกเลิกสัญญากับทาง
แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเงินนะครับให้ค่าเหนื่อยกับทั้ง
ธิติพันธ์แล้วก็สหรัฐอยู่เย็นที่เป็นข่าวว่าได้รับความสนใจนะครับ
ก็มีรายงานว่านอกนี้นอกจากนี้ยังมีในข่ายหลายคนด้วยกันนะครับ
แต่สุดท้ายโอกาสของสหรัฐแล้วก็ธิติพันธ์ในฤดูการนี้คงเป็นไปได้ยากครับ
ว่าอยู่ในแผนการทำทีมของต้นสังกัดในปัจจุบัน
ส่วนวอเล็กบอลครับอัชราพรคงยศนักวอเล็กบอลหญิงในวัย ยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้ก็ไปยื่นใบสมัครนะครับ
เพื่อขอคัดเลือกเข้าเป็นผู้เล่นของสโมสรในหลีกเกาหลีใต้ล่าสุด
สหพันธ์วอเล็กบอลของเกาหลีใต้กำหนดวันประกาศรายชื่อนักกีฬาต่างชาติที่มีสิทธิ์ในการเข้าคัดเลือก ยี่สิบ พฤษภาคมครับ
โดยนายธนดิตประสบเนธผู้จัดการสโมสรสุพรีมชลบุรีเป็นผู้ประสานงานกับทางเกาหลีใต้ก็บอกว่านักกีฬาส่งใบสมัครประมาณเจ็ดสิบคนนะครับ
มีเพียงโค้ชเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็สื่อที่เข้าร่วมหลังการคัดเลือกเสร็จก็จะมีการเซ็นสัญญาออนไลน์กับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกต่อไปครับ
บอลลีกเกาหลีใต้นั้นก็สามารถนะครับใช้ผู้เล่นต่างชาติได้หนึ่งคนแต่จะต้องมีการคัดเลือกตัวเพื่อให้แต่ละทีมได้ประเมินขีดความสามารถก่อนจะย้ายไปร่วมทีมได้ครับ